มันไปถึงขั้นที่ทดลองฉีดในคนแล้วด้วย

เรากำลังจะมีวัคซีนที่เราผลิตได้เองนะคะ

ทางนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็พูดถึงข่าวดีค่ะบอกว่าตอนนี้
องค์การเพศรัชกรรมร่วมกับสถาบันการแพทย์ของสหรัฐอเมริกา
พัฒนา วิจัย วัคซีน ป้องกัน โควิด สิบ เก้า ชนิดเชื้อ ตายบริษัทก็มี เทคโนโลยีนี้อยู่ แล้ว มีโรงงานวัคซีน
ฝีมือคนไทยใกล้สำเร็จแล้วนะคะ
ซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีไข่ไก่ฟัก
ที่ใช้ในการผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่อยู่แล้ว
เอามาปรับนิดหน่อยค่ะให้ใช้ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า

แล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันในหนูแฮมสเตอร์
อเมริกาปรากฏว่ามันมีความปลอดภัย
กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ทีนี้ พอทดลองในหนูแฮมสเตอร์แล้ว
ระยะต่อไปสเต็ปต่อไปก็คือการทดลองฉีดในคนนั่นเองนะคะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทดลองฉีดในมนุษย์ระยะที่หนึ่ง
แล้วประเดิมฉีดเข็มแรกในอาสาสมัครกลุ่มแรก

แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเอามาฉีดในคนนี่แหละเป็นระยะที่สอง
ทีนี้คาดว่าปลายปีนี้น่าจะได้สูตรที่ดีที่สุด

แล้วก็สามารถยื่นขอทะเบียนตำรับต่อสำนักคณะกรรมการอาหารและยา
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออย.
แล้วก็ผลิตในระดับอุตสาหกรรมที่โรงงานผลิตวัคซีน
ของทางองค์การเพศรัชกรรมที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีได้เนี่ย
น่าจะไปภายในปีหกห้าก็คือปีหน้านั่นเองนะคะ
เรื่องนี้นายอนุทินบอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยโอ้โห
ไทยเราผ่านขั้นตอนตามมาตรฐาน
เพื่อผลิตวัคซีนของไทยให้สำเร็จได้เองแล้วก็มีคุณภาพ
โดยที่คนไทยเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเอง
ก็ตั้งเป้าให้สามารถผลิตได้สามสิบล้านโดสต่อปี
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงวัคซีนทั้งในสถานการณ์ปกติ

ทีนี้เรื่องของวัคซีนมันไม่ใช่ประเด็นปัญหา
เนื่องจากเป็นไปตามแผนแล้วก็เป็นไปตามกำหนดการที่วางไว้
ไม่ได้มีอะไรล่าช้าทุกอย่างเนี่ยนะคะสอดคล้องตามสถานการณ์ณปัจจุบัน
นี่ได้ฟังเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนไทยทั้งประเทศ
ส่วนเรื่องของการพบผู้ติดเชื้อ
ในสถานกักกันตรวจคนเข้าเมืองตมบางเขน
ที่เมื่อสักครู่คุณสืบสกุลรายงานไปเนี่ยสามร้อยสิบแปดราย
เรื่องนี้ นายอนุทินก็เปิดเผยนะคะบอกว่า
ไม่อยากให้มองถึงยอดรวมของผู้ติดเชื้อ
แต่อยากให้ดูว่าผู้ติดเชื้อมันกระจายไปอยู่นอกเหนือการควบคุมไหม

เพราะว่าอยู่ในสถานกักกันก็คือควบคุมได้
นี่เป็นการติดเชื้อเฉพาะกลุ่มเฉพาะคลัสเตอร์
ที่ระบบควบคุมสามารถดูแลได้
แล้วก็อย่างที่บอกยืนยันว่าไม่ใช่ระลอกสามนะคะ
ส่วนเรื่องวัคซีนที่เป็นวัคซีนเชื้อตาย

ชนิดที่สองคือเอาสารพันธุกรรมไวรัสใส่เข้าไป
แล้วก็ชนิดที่สามคือวัคซีนเชื้อตาย
เขาบอกว่าต้องเอาเชื้อโควิดสิบเก้ามาเพาะเลี้ยง
เพราะเลี้ยงจนกลายเป็นไวรัสจำนวนมาก
แล้วก็ทำลายฤทธิ์ของมันซะ

มันเหมือนพวกวัคซีนฉีดป้องกันพิษสุนัขบ้า

ใช่ค่ะแล้วก็ทดลองที่บอกว่าในคนระยะแรก
ก็คือในกลุ่มทดลองที่อายุไม่เกินหกสิบปี
ทีนี้พอคนระยะที่สองก็จะเป็นอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปได้ลองด้วยนะคะ ครับ